เรามาดูเหตุนี้ก่อนนะครับเพราะว่าทำให้ตำรวจเสียชีวิต
ตำรวจขับรถยนต์กระบะเชฟโลเล็ตหมายเลขทะเบียนป้ายทะเบียนขอนแก่น
ซึ่งพันธ์ตำรวจโทยุทธนาวิรักษารองภูมิกับการสอบสวนสถานีตำรวจแวงใหญ่
จังหวัดขอนแก่นเป็นคนขับมาแล้วก็ไปพุ่งชนท้ายรถสิบล้อคุณ
เราเสนอข่าวบ่อยนะชนท้ายรถสิบล้ออะไรบรรทุกอ้อย บรรทุกอ้อยขับมา
คือบรรทุกมาเต็มคันแล้วฮะแล้วก็วิ่งทางช่องทางซ้ายนะครับ
เหตุการณ์นี้ทำให้พันธ์ตำรวจโทยุทธนาเสียชีวิตคาที่ทันที
เหตุการณ์เกิดขึ้นบนถนนมิตรภาพช่วงบ้านหนองน้ำเกลี้ยงที่ตำบลสำราน
อำเภอเมืองขอนแก่นนะครับเจ้าหน้าที่เนี่ยก็ต้องใช้เครื่องตัดถ่าง
ในการนำร่างของพันธ์ตำรวจโทยุทธนาออกมานะฮะ
เบื้องต้นทราบว่าพันธ์ตำรวจโทยุทธนากำลังจะเดินทางกลับบ้าน
เมื่อมาถึงที่เกิดเหตุเกิดอาการหลับในฮะ
ทำให้รถที่ขับมาด้วยความเร็วพุ่งชนท้ายรถบรรทุกอ้อยที่เขาขับอยู่ทางช่องเลนซ้าย
โดยตำรวจจะรวบรวมพยาหลักฐานในที่เกิดเหตุประกอบการสอบสวนต่อไปนะครับ
คุณผู้ชมฮะมาดูอีกเหตุหนึ่งก็ระทึกเหมือนกัน

เพราะว่าเป็นเหตุรถกระบะไปชนรถบัตรทัศนศึกษาของนักเรียนชั้นประถม
ที่มาจากมหาสารคามแล้วก็เดินทางมาชมอุทยานประวัติศาสตร์นะฮะ
คุณผู้ชมฮะอุบัติเหตุนี้เกิดขึ้นที่สี่แยกไฟแดงไซงาม
ในพื้นที่อำเภอเมืองอำเภอพิมายนะฮะขออภัย
ในพื้นที่อำเภอพิมายจังหวัดนครราชศรีมานะครับ
เจ้าหน้าที่ก็ต้องไปยังจุดเกิดเหตุแล้วครับ
คนขับรถบัตรเล่าให้ฟังบอกว่าขับรถบัตร
นำนักเรียนชั้นประถมเดินทางมาจากมหาสารคาม
ทัศนศึกษาเที่ยวชมอุทยานประวัติศาสตร์พิมายและไสงาม
มีครูนักเรียนโดยสารมา สามสิบ คน
ระหว่างเลี้ยวรถไปไสงามจู่รถกระบะ
คู่กรณีพุ่งมาชนทำให้ท้ายรถบัตรฝั่งซ้ายได้รับความเสียหาย
แต่ว่ายังโชคดีเป็นความเสียหายเล็กน้อย
เหมือนรถกระบะมาชนรถใหญ่แต่เป็นการเหมือนสะกิดกันนะคุณนะ
ไม่ทำให้รถบัสเนี่ยพลิกหรือคว่ำเด็กนักเรียนเลยไม่บาดเจ็บนะครับ

ก็เรียกคนขับรถคู่กรณีทั้งสองฝ่ายทั้งรถเล็กรถใหญ่
ไปสอบปากคำเพิ่มเติมที่สถานีตำรวจ
ส่วนเด็กคุณดูสิเด็กก็อยู่บนรถอย่างปลอดภัยนะ
แต่เจ้าหน้าที่ก็ต้องมีการสอบปากคำ
หาสาเหตุอีกครั้งหนึ่งว่าเอ๊ะทำไมรถกระบะเนี่ย
ถึงพุ่งมาชนท้ายรถบัตรคันนี้นะครับ